ตำรวจมีการคุมตัวคนร้ายที่ได้ฆ่าปาดคออดีต
พนักงานบริษัทการบิน ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนร้ายก็สารภาพนะคะบอกว่าที่ก่อเหตุไป
แต่ว่าทางด้านของผู้เสียหายนั้นพยายามขัดขืนก็เลยต้องฆ่า

ค่ะก็มีทั้งตำรวจทหารระดมกำลังถึงกว่าร้อยนายรักษาความปลอดภัย
เพราะว่ามีบรรยากาศของประชาชนที่พยายามจะเข้ารุมประชาธรรม

เมื่อสักครู่นี่แหละค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศ
ที่ประชาชนค่อนข้างที่จะโกลาหลพยายามจะรุมเข้าไปหาตัวของผู้ต้องหา
ทำให้ตำรวจและทหารกว่าร้อยนายต้องคอยคุ้มกันนะคะ
โดยมีการเข้าไป ตรวจสอบดูนะคะ
นายกิติกรวิกาหารและนายสุพัชชัยจันศรี
ซึ่งเป็นสองผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่าชิงโทรศัพท์มือถือไอโฟน

เป็นอดีตพนักงานภาคพื้นสนามบิน
โดยวันนี้ตำรวจนครบาลโคครามก็คุมตัวทั้งสองคน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ปากซอยสุคลทศวรรษ ยี่สิบ
จุดนี้นายกิติกรเป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
โดยมีนายสุพัชชัยเป็นคนขับขี่
ทันทีที่นายกิติกรเห็นนายวศินเดินกดโทรศัพท์

ทำทีว่าเข้าไปถามทางก่อนนะคะ
ก่อนจะขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ที่ถูกนายกิติกรและนายสุพัชชัยก่อเหตุ
เพราะว่าจากการสอบสวนตัวนายกิติกรทราบว่า
ก่อนจะมาก่อเหตุที่ปากซอยสุคลทศวรรค์ ยี่สิบเจ็ด
ทั้งคู่ชิงทรัพย์หญิงสาวบริเวณริมถนนประดิษฐ์มนูธรรม
แต่ครั้งนั้นนายสุพัชชัยเป็นคนลงมือแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ
นายกิติกรจึงให้นายสุพัชชัยเปลี่ยนมาทำหน้าที่เป็นคนขับรถจักรยานยนต์
จนกระทั่งมาพบนายวศินและลงมือก่อเหตุสลดดังกล่าว
แต่แทนที่ทั้งคู่จะหยุดพฤติกรรม
กลับพบว่าหลังจากที่ก่อเหตุลงมือฆ่านายวศินไม่นาน
ก็ยังไปก่อเหตุชิงทรัพย์ผู้เสียหายเพิ่มถึงอีกสองคดี
ซึ่งก็เกิดเหตุในคืนเดียวกันเลยนะคะ
ชนที่อาจจะเคยตกเป็นเหยื่อของผู้ต้องหาทั้งสองคน
เข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมได้ค่ะ
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาทั้งคู่พบว่า
เพิ่งจะพ้นโทษวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา และจะ
การตรวจสอบประวัตินายกิติกรก็พบว่าเคยถูกจับดำเนินคดีมาแล้วถึงเจ็ดครั้ง
ท้องที่จังหวัดนนทบุรีราชบุรีและอุทัยธานี
ความผิดส่วนใหญ่เป็นคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและมีพรากผู้เยาว์ด้วยค่ะ
บรรยากาศในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้ก็เลยจะเห็นประชาชนจำนวนมาก
รุมตะโกนด่าทอผู้ต้องหานะคะ
และยังมีการชูป้ายข้อความว่าฆ่าคนตายต้องประหารชีวิตเท่านั้นอีกด้วยค่ะ